คนขับรถเลือดร้อน
คราวนี้เป็นคนที่ขับรถแท็กซี่
กับทางคนขับฟอร์จูเนอร์
เคยมีคลิปออกมาแล้วคุณผู้ชมสักสองวันก่อน

คือคนขับฟอร์จูเนอร์เขาไม่พอใจ
บอกว่าแท็กซี่สีส้มขับปาดหน้า

มีการใช้อาวุธปืนคือขึ้นลำแล้วนะ
แล้วก็ขู่ว่าจะยิงจะยิง

คนที่ขับฟอร์จูเนอร์เข้าพบตำรวจแล้ว
แล้วก็ขอโทษเราด้วยบอกว่าวันนั้นอารมณ์ร้อน

คนนี้เข้ามาช่วยห้ามปรามด้วย นะครับ ใช่ คนที่ช่วยห้ามเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่อีกคันนึง
นะ แล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์เขาก็มาถ่ายคลิปไว้ นี่เป็นเหตุ
การการทะเลาะกันของผู้ชายที่ท้วมสวมเสื้อยืด
ขาวทางซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือคนขับรถแท็กซี่
แล้วในรถแท็กซี่นะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม มีผู้โดยสารเป็นชาวต่างชาตินั่งอยู่ในรถด้วย
คนเสื้อขาวที่ขับแท็กซี่เนี่ยคือแท็กซี่คู่กรณี

ส่วนเสียงในคลิปที่ท่านได้ยินเมื่อสักครู่นี้คือแท็กซี่ที่มาช่วย

ช่วยแบบเจรจากลายเกลี่ยว่าไปกันเถอะเนี่ยเสื้อเหลืองเมื่อสักครู่นี้นะครับ
พยายามห้ามปรามตลอดเลยแล้วก็เกลี้ยกล่อมว่าอย่าใช้กำลังอย่าใช้อาวุธปืนเลย
ถึงแม้ว่าคนที่ขับฟอร์จูเนอร์เนี่ยจะมีการยกปืนเหมือนจะเหนียวไกล
แล้วก็ข่มขู่ตลอดเลยนะบอกด้วยอย่าคิดนะว่านี่เป็นปืนปลอม
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
แต่ว่าคลิปก็มีการเผยแพร่กันในโลกโซเชียล
แล้วก็ล่าสุดค่ะวันนี้คนที่ขับแท็กซี่ก็คือนายพันธการวอเพชร
ก็ได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจที่สนประเวทนะคะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุรับผู้โดยสารชาวต่างชาติมาจากสุวรรณภูมิ
แล้วจะไปส่งที่โรงแรมแถวสุขุมวิทย์
ทีนี้เขาก็ใช้เส้นมอเตอร์เวย์มาค่ะ
ระหว่างทางเขาบอกมีแท็กซี่จอดขวางอยู่
ก็เลยตัดสินใจออกช่องทางที่๓
แล้วก็ขับตามมอเตอร์เวย์ไปปกติเนี่ย
แต่ว่าระหว่างนั้นสังเกตเห็นเลยมองกระจกหลัง
แล้วมีการเปิดกระจกต่อว่าปาดให้จอด
หลังจากนั้นถือปืนมาโวยวายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ

แต่ตัวแท็กซี่สีส้มเองนะเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ขับปาด
เพราะว่าจริงแล้วมีคันอื่นจอดอยู่เขาก็เลยต้องหลบ

อกจากนี้ก็ก้มลงกราบขอร้องให้ปล่อยไปเถอะ

ต่างชาติมาแล้วก็มาเจอสภาพแบบนี้

ไทยรัฐทีวีด้วยนะคะบอกว่าเมื่อช่วงค่ำวานนี้

แต่ว่าร้อยเวรก็ไม่ได้รับแจ้ง
โดยอ้างว่าแท็กซี่ไม่มีหลักฐานที่จะดำเนินคดี
ทั้งที่ผมเองผมเป็นผู้เสียหายนะ
ไปฟังเสียงคนขับแท็กซี่กันนะคะ
เปิดไฟเลี้ยวจะออกซ้ายฟอร์จูเนอร์คันนี้
มันขับคล่อมหนึ่งสองอยู่

เราจะแซงซ้ายเขาก็ไม่ให้แซงจะแซงฝาเขาก็ไม่ให้แซง
อันนี้ผมก็ตัดสินใจออกขวาแล้วเพื่อออกหนึ่งสองสามเลย
ออกสามแล้วก็ หักหลบไอ้รถทางตรงที่มาเร็วกว่าเราอีก
พอเราออกปุ๊บมันเหมือนกับไปกักเขาใช่ไหมล่ะ
เราต้องหักหลบหนีไปทางหน้าฟอร์จูเนอร์แล้วก็ขับหนีไปอย่างนี้
เขากลัวตามเปิดกระจกด่าเราฝักมือให้เราจอด

ผมมาขอแจ้งความนะครับคดีฟอร์จูเนอร์ฟักปืนขู่ผม
มันเปิดคลิปไม่ได้แล้วผมก็เลย
ลุงไม่มีหลักฐานลุงมาแจ้งความยังไงอะไรอย่างนี้
แล้วเขากำลังพิมพ์งานอะไรของแกไม่รู้เยอะแยะไปหมด
เมื่อวานเนี้ยผมก็เลยตัดสินใจ

ไม่เป็นไรปล่อยแกทำงานไปเถอะ

โดยพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสุริสงคราม
ภูมิกับการสอนอประเวท
ก็สั่งให้พนักงานสอบสวนไปตรวจสอบป้ายทะเบียน

คือสามกไก่งองูเจ็ดเจ็ดแปดแปดกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ทราบชื่อผู้ต้องหาก็คือนายพานุพงศ์บริบูรณ์

เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในคลิปนั้นจริง

ให้เอาปืนมามอบด้วยนะครับซึ่งเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับ
ผู้ต้องหาก็เดินทางมาพร้อมกับภรรยาเพื่อมามอบตัว
นะครับนี่ ตำรวจก็สอบปากคำตรวจสอบปืนที่ใช้ในคืนก่อเหตุ
แล้วก็ให้ผู้ต้องหากับผู้เสียหายได้เจอได้คุยกัน
นายพานุพงศ์ก็ยกมือไหว้ขอโทษ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนไม่ยอบยั้งชั่งใจ
ก็ขอให้สังคมเนี่ยอภัยซึ่งกันและกัน
ยังยอมรับว่าตัวเองก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น

คือเขาก็ยังจำตัวเองไม่ได้เลยว่าเขาเป็นใครคุณภาคภูมิ
ส่วนปืนก็เป็นปืนบีบีกันซื้อมาจากห้าง

เอาติดตัวไว้เพื่อป้องกันตัว
ไม่ได้ใช้ในการคมคู่คนอื่น

หลังจากนี้ยืนยันว่าจะกลับตัวเป็นคนดีไม่ก่อเหตุแบบนี้อีก
นี่คุณพานุพงศ์นี่ผมผมบอกตรงเลยนะว่าโชคดีมากนะที่คุณใช้ปืนบีบีกันนะ
คือถ้าอารมณ์ขนาดนี้นะแล้วถ้าเป็นปืนจริงนี่นะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นนะคุณอริยา
ก็นี่แหละตำรวจเขาถึงบอกไงว่าต้องเอาบีบีกันปืนที่ว่ามาให้ตรวจสอบด้วย
แต่ต้องเอามานะว่าแล้วตกลงมันเหมือนกันหรือเปล่า

ค่ะทีนี้ด้านแท็กซี่บ้างค่ะ
แท็กซี่นายพันธการวอเพชรเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าให้อภัยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมไม่ติดใจเอาความกับคู่กรณี
แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องคดีเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ
ส่วนตำรวจก็จะต้องรอผลการตรวจพิมพ์ลายนิ้วมือ
ก่อนที่จะส่งตัวไปฟ้องต่อสารจังหวัดพระขนงต่อไป
ทำไม่ดี
ก้าวร้าวแล้วก็มันไม่เป็นตัวอย่างที่ดี
กับคนอื่นนะครับ
คือมันเป็นเพราะความโมโหของผมเอง
ที่ไม่ยับยั้งช่างใจ
มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็ยกมือไหว้ขอโทษกันเรียบร้อย
เวลาเห็นข่าวที่มีอารมณ์ปะทะกันดุเดือดทีไร

ยกมือไหว้แบบนี้เกือบทุกรายเลยนะคะ

ข่าวทุกข่าวมันก็มาจากเรื่องจริงนั่นแหละนะครับ